มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กาลสินนะครับ
มีวัยรุ่นเขาก็ไปเที่ยวงานบุญกระถิ่นกัน

มีน้องคนหนึ่งอายุสิบห้าปีวัยรุ่นชาย

แล้วคนที่มาประกบยิงเสียชีวิต

มือยิงบอกอ๋อผมยิงผิดตัว
ยิงผิดตัวแต่ไม่ได้ยิงผิดคันนะ
คือจะยิงไอ้มอเตอร์ไซคันนี้แต่ผมจะยิงคนขี่

นั่นน่ะสิอะไรกันนี่

มันเป็นเหตุผลเหรอคะคำว่ายิงผิดตัวเนี่ย
แล้วไปงานบุญกระถิ่นกลับกันดึกเหลือเกินหนูเอ้ย
ตีสองนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ของเมื่อคืนที่ผ่านมากลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
บนถนนบ้านโนนสะอาดบ้านหนองแสงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสิน
ก่อนถึงโรงเรียนบ้านโนนสะอาดหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
นี่หลังได้รับแจ้งเหตุกู้ภัยเขาก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
รีบนำตัวเด็กเนี่ยส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ

ในที่เกิดเหตุเนี่ยคนที่ถูกยิงก็คือน้องภูวัฒน์นะฮะ
ภูวัฒน์เนี่ยอายุสิบห้าปีถูกยิงกระสุนเข้าขมับด้านซ้ายน้องมิ้น
คือมันเข้าขมับซ้ายเลยอะ นี่ฮะ
ตอนที่กู้ภัยไปถึงก็นอนแน่นิ่งไม่รู้สึกตัวแล้ว
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จ
แล้วต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลกาลสินแต่สุดท้ายเด็กเสียชีวิต
เพื่อนที่ไปด้วยกันอายุสิบหกนะฮะชื่อพี
พีคือคนขี่จักรยานยนต์ค่ะพีบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็ชวนไปเที่ยวงานบุญกระถิ่นที่บ้านหมู่ม่อน
ตำบลหมู่ม่นอำเภอสมเด็จกันห่างจากจุดเกิดเหตุแปดกิโลเมตร
ไปกันสามคนนะมีอีกสองคนก็คือโฟอายุสิบสี่กับภูวัฒน์อายุสิบห้า
ในงานกระถิ่นก็มีการแสดงหมอลำด้วยดูหมอลำจบปุ๊บ
ก็ชวนกันขี่รถกลับบ้าน โดยโดยพีเนี่ยเขาเป็นคนขี่อ่า
โฟเนี่ยนั่งกลาง ภูวัฒน์ผู้ตายนั่งซ้อนท้ายสุด
มาถึงจุดเกิดเหตุมีรถกระบะคันหนึ่งขับสวนมา
วัยรุ่นนั่งเต็มคันรถ พีบอกผมก็พยายามขี่รถแซงรถกระบะ
เร่งเครื่องแซงขึ้นไป ยังไม่ทันแซงพ้นเลย
มีคนบนรถกระบะเนี่ยชักปืนออกมาแล้วจ่อยิงใส่เลย
กระสุนโดนภูวัฒน์คนซ้อนท้ายเข้าขมับซ้าย
ไปหาเพื่อนรุ่นพี่เพื่อขอความช่วยเหลือ

ครับ ขี่ผ่านล่ะ ยังบ่ทันได้แซง
อัดสามมาน้องผมก็ตกรถแหมครับ

ผมก็ขี่ไปเลี้ยวเข้าซอยนี่
ขี่รถตามมาผมก็ฟ้าเลี้ยวผมก็รถล้ม

โอ้โหนี่เห็นไหม แม่ทุกผู้ชมครับเราตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่ร้านค้าแถวก่อนถึงจุดเกิดเหตุ ที่น้องเขาถูกยิงแล้วก็ล่วงตกจักรยานยนต์ไปเนี่ยเสียชีวิตเนี่ย
นี่ก่อนถึงจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตรนะฮะหนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงสองนาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ยในช่วงเวลาเกิดเหตุ
ไม่เจอรถของคู่กรณีที่ว่าทางพีเขาบอกเขาขี่รถมาแล้วมีกระบะอะไรใช่ไหม ค่ะ
กับกลุ่มวัยรุ่นเต็มคันรถขับอยู่เลยจะแซงอะไรเนี่ยนะฮะ
จักรยานยนต์ของผู้เสียหายขี่ผ่านตรงนี้ก็ไม่เห็นนะฮะ
แต่มันกล้องมันจะเป็นมุมแบบกดต่ำหน่อยเข้ามาที่หน้าร้านค้านะฮะ
เห็นถนนแค่เล็กน้อยนะฮะมันก็เลยไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ
แต่เอาเป็นว่าตำรวจเนี่ยเขาก็ทำงานเร็วนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยไปตามจับกลุ่มตัวมือยิงได้แล้วนะครับ
อายุสิบสี่ปีเท่านั้นค่ะชื่อกู๊ป
กู๊บนะตำรวจก็นำตัวกู๊บมาสอบสวน
กู๊ปบอกว่ายิงผิดตัวฮะ แต่ไม่ได้ยิงผิดคันนะ
ตั้งใจจะยิงคนขี่จักรยานยนต์ซึ่งก็คือพีอะ
แต่กระสุนมันพลาดไปโดนคนนั่งซ้อนท้าย
สาเหตุเนี่ยกู๊ปอ้างว่าพี เคยมีเรื่องกันเป็นอริกัน

แล้วมาเจอกันที่งานแสดงหมอลำในงานบุญกระถิ่นเมื่อคืนน้องมิ้น

ก็เลยแบบกะเลยกะรอเลย

คือไอ้คนยิงมันมันเล็งคนขี่อะ
แต่รถมันผ่านไงมันขี่ผ่าน ปึ้งไปมันก็เข้ากระสุนคน จังหวะไง
ท้ายอะ ไม่แต่ต่อให้ยิงผิดคนหรือถูกคนหรือก็ตามคือมันไม่ต้องยิงตั้งแต่แรกหรือเปล่า ก็นั่นไงแล้ว
ยุสิบสี่คนยิงคนตายอายุสิบห้า
พีที่บอกเป็นคู่อลิเขาเคยต่อยกันมาก่อนเมื่อเดือนก่อนมาเจอกันในงานเนี่ย
อายุสิบหก โอ้ทุกผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปนะฮะที่บ้านของน้องภูวัฒน์นะครับ
อยู่ที่หมู่หกบ้านหนองอีดุมตะบนศรีสมเด็จนะฮะที่กาลสิน
คุณแม่บอกว่าทำใจไม่ได้นะฮะ ไม่คิดเลยว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับลูกชาย
ยืนยันว่าลูกชายไม่ใช่เด็กเกเรไม่เคยออกไปเที่ยวไหนด้วย
ไปโรงเรียนแม่รับส่งทุกครั้ง ก็มีเพิ่งแบบออกไปดูหมอลำกับเพื่อนรุ่นพี่นี่แหละ
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานอย่างตรงไปตรงมาให้ความเป็นธรรมกับทางครอบครัวของแม่ด้วย
เพราะตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยคนก่อเหตุตอนนี้ได้รับการประกันตัวออกไปแล้ว
นิสัยแบบใดครับ แต่เก่าไปเที่ยวงานสิบอกแม่อยู่ดอกว่าแม่ไปจังสันจังสี่กลับมามือเวลานั้นเวลานี้เนี่ยจ้ะ แต่มือนั้นมาบอกแม่ บอกแต่ลุงกับป้าที่ขึ้นไปนอนอยู่กับนะจ้ะบ่ได้นอนกับแม่ อืม อืม
นี่ไงที่แม่เขากลัว อายุสิบสี่ไง ค่ะ
เด็กเยาวชนอย่างนี้ได้ประกันตัวไปอีกแล้วจะให้แม่ทำยังไง
ลูกแม่ตายอยู่ในโรงศพ
พีนะฮะรุ่นพี่ของผู้ตายที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์ในคืนวันเกิดเหตุ
วันนี้ก็มาเคารพศพ รุ่นน้องนะฮะ
แล้วก็บอกว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อกลุ่มบ้านบัง
ในกรุ๊ปนั่นแหละเป็นหัวหน้าแก๊ง

มีพฤติกรรมชอบท้าทายเด็กวัยรุ่นในพื้นที่
อย่างเช่นเวลามีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ผ่านจะตะโกนด่า

จนมีเรื่องชกต่อยมารอบนึงเมื่อเดือนก่อน
แล้วก็มาเจอกันในงานหมอลำงานบุญกระถิ่นน่ะ อืม เคยเฮ็ดขึ้นกับตัวบ่ เคยอยู่ครับแบบมันก็มันเฮ็ดกับทุกคนไหมครับพี่ อ๋อคือเฉพาะคนคนที่ซื้อกลุ่มนี่บ่หรือว่าทุกคนเลย ทุกคนเลยครับที่อยู่ในกลุ่มนั้น ครับ อ๋อ คือคือโชว์แบบโชว์เป็นโชว์นิวนี่บ่เลยยังไง ขับรถผ่านไปนี่แม่นบ่ ครับห้องดามือครับ ครับเขาสิห้องเอิ้นดา
ความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจสพบ้านสมเด็จอ่า
สพสมเด็จนะฮะที่กาลสินบอกว่า
ก็ได้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วให้ประกันตัวไป

มีผู้ปกครองดูแล

ตำรวจบอกขอยืนยันด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี
ขอให้ครอบครัวของผู้ตายไม่ต้องเป็นห่วง
จะทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา

อย่าเพิ่งรีบตัดอนาคตตัวเองนะคะ